ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่ามันสะเทือนเลื่อนลั่นในหัวใจ
เพราะว่าพวกเราไม่ใช่คนที่โชคดี
แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เขาโชคดีกันนั่นเอง

ที่เพิ่งผ่านพ้นมาหนึ่งกุมภาพันธ์
หลายคนบอกว่าโอ้โหได้กุมหัวใจกันเลยนะคะ
เพราะว่าคนถูกก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ

ได้เฮลั่นเลยก่อนใครเพื่อนค่ะ
เริ่มที่คนนี้เลยแม่แก้วค่ะ

ได้โพสต์เอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัว
ถูกเลขท้ายสองตัวทั้งหมดสิบใบ
คำนวณมาแล้วคุณผู้ชมรับทรัพย์กันไป
ต้อนรับเดือนกุมภาเลยสองหมื่นบาทค่ะ
แม่แก้วเนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยพี่แจ๊ค
บอกว่าลอตเตอรี่พวกนี้คือบังเอิญบังเอิญ
มันมาตอนที่คุณแม่กำลังเดินทางกลับจากวัด
แล้วก็เดินผ่านแผงปั๊บแม่ค้ายิ้มหวานปั้วเขาให้

ก็เลยเออหยิบมาเขาหยิบให้แม่แก้วนะ
เรียกได้ว่าเทวดาให้โชคก่อนตรุษจีน
แม่แก้วว่าอย่างนั้นกราบงาม ไปทำบุญมาไงบุญเนี่ยส่งผลเลยอะ
มาดูกันต่อนะคะคุณแม่เหมือนกันค่ะอีกหนึ่งท่านก็คือ

ลูกชายหยิบลอตเตอรี่สองใบคุณผู้ชมดูสิคะ

คุณแม่อ๋อมก็โพสต์บอกว่าเนี่ยขนาดลูกหยิบมั่วให้
เรียกว่าจอมทัพเนี่ยเป็นเจ้าพ่อไปอีกคนแล้ว

ถูกต้องนะคะมาต่ออีกคนอีกคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ

คนนี้ถึงกับกรี๊ดเลยค่ะเพราะว่าเป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกค่ะ
ทำหน้าไม่ถูกเลยค่ะนี่ดีใจเพราะว่าพระแว่เลยภาษาอี
เดี๋ยวก่อนนะทำหน้าดีใจขนาดนี้ถูกเป็นล้านเหรอ
ไม่แน่ใจคุณผู้ชมก็คือนางแบบว่าสะบัดไปสะบัดมา
แต่ที่แน่อาการคือบอกว่าดีใจมากนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะคะ
มันเหมือนแบบความชนะ โอ้นะคะ
คือยังไม่เห็นนะคะว่าถูกเลขอะไรเพราะว่ามือมือสั่นเดี๋ยวโทรถามนะคะ
ตอนนี้อาจจะชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวแงกอยู่นะคะ เออ
คุณผู้ชมค่ะไปที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะเจ้าพ่อเลขเด็ดพี่มนต์สิทธิ์นี่แหละมาเองทุกงวด
เมื่อวานนี้บอกเลยว่ายิ้มแฉ่งนู่นเห็นรอยยิ้มไปถึงอนุสวรีเลยจ้ะ

ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวทั้งหมดทั้งมวลจวดสิบสามใบ

สิริรวมแล้ว สองหมื่นหกพัน
บาท พี่เขาโชว์หราเลยด้วยความภูมิใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมพลาดมาหลายงวดแล้วไง
งวดนี้แหละมันเป็นของพี่แล้วเขาบอกว่าถูกคอหอมปากหอมคอ
ขอบคุณรถจมน้ำทะเบียน

ไปบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญ

ส่วนบ้านนี้บอกเลยว่าไม่ได้เฮเหมือนบ้านอื่น

ต้องบอกเลยว่าดูทางเลือกใหม่ในการปลอบประโลมจิตใจกัน
ดูบ้านนี้เลยน้องอลันลูกชายของคุณแม่โอปอลค่ะ
ช่างพูดช่างเจรจาจริงเลยช่วงนี้
ด้วยความที่ว่าพี่โอปอลเมื่อวานนี้ถามว่าถูกลอตเตอรี่ไหม
งวดนี้น้องอลันก็เลยขอรับไม้ต่อค่ะ
เอาไปทำอะไรดีไปดูจากคลิปนี้ค่ะ สตางค์ผมเหรอ สตางค์ มาเถอะนิวเล่น อันนั้นส
เอาไปเป็นของเล่นให้ลูกต่อได้นะคะ
ใช้เป็นแทนเงินละกันให้น้องเล่นอยู่ที่บ้าน
ชอบน้องเออนะครับแม่นะครับแปดสิบบาท
หายวับไปกับตาไม่เป็นไรนะคะรอบหน้าเอาใหม่ค่ะ